ก็เข้าประตูวิวากับแฟนนุ่มนะคะ
เป็นอดีตนักวอเล็กบอลทีมชาติไทยเหมือนกันค่ะ
ซึ่งงานก็จัดกันที่บ้านเกิดของเจ้าสาวนะคะ

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงศ์ทองดีค่ะ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพน่ารักน่ารักของจ่านัท
จากอากาศเอกนัทพงศ์เกษาพันธ์
เจ้าบ่าวสุดหล่อในการแห่ขบวนขันหมาก
ที่ต้องฝ่าด่านประตูเงินประตูทอง
เรียกได้ว่าสั่งให้ทำอะไรเจ้าตัวยอมทำให้หมด

ไม่เชื่อไปชมภาพนี้กันครับ
รักกิฟนะ

อ เดี๋ยวจะบอกไม่ได้ยิน

จะไม่ให้เจ้าสาวทั้งรักทั้งหลงได้อย่างไร
ถ้ามาดูทางฝั่งของกิฟต์วิลาวัน

ที่เคยเป็นถึงกัปตันวอลเล่หญิงทีมชาติไทย

เธอจะทำอะไรนั้นไปดูกันครับ
โอ้โห เล่นสั่งการทีมงานสักขนาดนี้

ส่วนภาพที่หาดูได้ยากในงานนี้

ทุ่มทุนสร้างแต่งหญิงในฐานะเพื่อนเจ้าสาว
ประกบเพื่อนสีแบบเงาตามตัวขนาดนี้
เชื่อแล้วล่ะครับว่ารักกันจริง

บรรดานักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

ไปฟังกันหน่อยครับ ก็ขอให้พี่กิฟต์มีความสุขในชีวิตคู่มากๆนะคะ แล้วก็มีน้องตัวน้อยๆไวๆค่ะ ให้ชีวิตคู่ของพี่กิฟต์นะคะ อยู่ครองรักกันนานๆค่ะ ก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองค่ะ ก็ขอให้พี่กิฟ
กับพี่นัทนะคะรักกันนานแล้วก็มีความสุขมากแล้ว

วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน